ส่วนที่จังหวัดบุรีรำค่ะอันนี้มีคนไปพบศพพ่อเท่าอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโควิดนะคะเพราะเท่าที่เสียชีวิตเนี่ย
นอนเปลือยเปล่าอยู่ที่สวนหลังบ้านตัวเองซึ่งภรรยาก็บอกว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายค่ะ
เพราะรู้พฤติกรรมสามีมานานแล้วคาดว่าแอบนัดผู้หญิงอื่นมาร่วมหลับนอนแล้วหัวใจวายเฉียบพลัน
บอกว่าแม้จะช้ำใจแต่ตายไปแล้วก็อโหสิกรรมให้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองเสม็ดตำบลไทยเจริญอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
มีคนไปพบศพชายอายุเจ็ดสิบห้าปีเปลือยกายอยู่ภายในสวนหลังบ้านตัวเอง
มีผ้านวมปูรองกับพื้น ญาติและผู้นำชุมชนก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจชนะสูตร
เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ
ด้านภรรยาเนี่ยก็อายุเจ็ดสิบหกปีแล้วตามองไม่เห็นค่ะตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา
เธอเล่าว่าตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหาคมไม่รู้สามีหายไปไหน
เพราะตามปกติสามีนี่แหละเป็นคนหุงข้าวทำกับข้าวให้ ให้หลานไปตามหาก็ไม่เจออีกนะคะ
จนผ่านไปอีกวันให้หลานไปตามหาอีกครั้งแถวสวนหลังบ้านเลยไปพบศพค่ะ
ตอนแรกเนี่ยหลานยังคิดเลยนะว่าตานอนหลับหรือเปล่าก็ไม่ได้เข้าไปปลุก
ไปตามญาติอีกคนมาดูถึงได้รู้ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ภรรยาบอกว่าไม่ได้ติดใจหรอกสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
คิดว่าสามีน่าจะแอบนัดผู้หญิงคนอื่นมาร่วมหลับนอนตรงจุดนี้แหละ
แต่เนื่องจากอายุมากแล้วประกอบกับโรคเบาหวานนะคะเป็นโรคประจำตัวและมีความดันด้วย
ก็เลยน่าจะช็อกจนเสียชีวิตที่ผ่านมาภรรยาบอกรู้พฤติกรรมสามีค่ะ
ว่าเป็นเสือผู้หญิงเคยพาผู้หญิงมานอนด้วย
บางครั้งเห็นกับตาโอ้โหช้ำใจมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
และก็ยังรู้ด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครนะคะแต่ในเมื่อสามีเสียชีวิตไปแล้ว
ก็ไม่ติดใจค่ะขออโหสิกรรมให้ทั้งตัวสามี
และผู้หญิงคนนั้นด้วย ต่อมานะคะทางครอบครัวค่ะ
ก็เลยนำร่างคุณตาไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดบ้านหนองเสม็ด
ท่ามกลางความโศกเศร้าแล้วก็ไม่ได้มีญาติหรือมีคนใดในครอบครัวที่ติดใจสาเหตุการตายนะคะ